ส่วนเคสที่บุรีรำต้องบอกว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะคะ
คือมีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งเขาไปเปิดห้องพักที่รีสอร์ท
มากันสามคนเปิดสองห้องผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกัน
เป็นแฟนกันนั่นแหละครับแล้วก็อีกคนนึงอยู่แยกห้องไป
เสร็จปุ๊บอยู่ผู้ชายออกมาเรียกแม่บ้านบอก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโทรเรียกกู้ภัยให้ที แฟนผมกินยาฆ่าตัวตาย ทำไมฮะ โอ้โห
เรียกกู้ภัยมาปั๊มหัวใจเลยแต่กู้ภัยปั๊มไปก็คุยกันไปบอก
เขียวอะเขียวทั้งตัวเลยช้ำทั้งตัวเลย
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะหน้าตาปูดบวมตาปิดตัวเขียวช้ำ
เขียวทั้งตัวเลยเอ๊ะนี่เห็นไหมเขียวทั้งตัวเลยได้ยินไหม
คนกินยาตายตัวมันจะช้ำเขียวม่วงทั้งตัวเหรอคะ
กินยาตายนี่มันจะหน้าตาปูดบวมตาปิดไหม

กู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคุณอ้อวัยยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
หลังจากที่เธอหมดสติอยู่ในรีสอร์ทที่อำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
กู้ภัยบอกว่าตอนมาถึงเนี่ยผู้หญิงคนนี้เห็นประตูรถที่เปิดอยู่ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่เบาะหลังในสภาพท่อนบนเปลือยมีผ้าขาวปิดหน้า
พอเอาผ้าออกเท่านั้นแหละหูหน้าปูดบวมตาปิดร่างกายมีแต่รอยฟกช้ำอะ
ถามแม่บ้านแม่บ้านเล่าบอกว่าบ่ายโมงสิบ วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
ผู้ตายนั่งรถเก่งคันนี้มากับผู้ชายและผู้หญิงที่ลักษณะคล้ายธอมคนหนึ่ง
ลงจากรถมาสามคนขอเปิดห้องพักสองห้อง
ผู้ตายพักกับผู้ชายส่วนผู้หญิงที่ลักษณะคล้ายธอมเนี่ยอยู่ห้องอีกห้องหนึ่ง
จากนั้นผู้หญิงที่คล้ายธอมคนนี้เขาก็ออกจากห้องพักไป
เช้ายี่สิบห้าพฤษภาคมได้ยินเสียงชายหญิงทะเลาะกัน
ทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งยี่สิบนาทีผ่านไปเสียงเงียบลง
จนกระทั่งสิบโมงเช้าผู้หญิงที่เหมือนธอมเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากห้องพัก
พอช่วงสี่โมงครึ่งช่วงเย็นผู้ชายที่มาด้วยกันเนี่ยเปิดออกมาเรียกบอก
แม่บ้านช่วยทีแฟนผมกินยาฆ่าตัวตายเรียกกู้ภัยมาช่วยหน่อย
เธอก็กุลิกุจอไปเรียกกู้ภัยมากู้ภัยก็มาประถมพยาบงพยาบาล
รู้ตัวอีกทีเอ้าสองคนนั้นหายไปไหนแล้วอะ
ผู้ชายที่ว่าเป็นแฟนกับผู้หญิงที่คล้ายธอมหายไปทั้งคู่เลยค่ะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปติดตามความคืบหน้าคดีที่สภ.ลำปลายมาศนะคะ
เราก็ตามตัวผู้หญิงที่ลักษณะคล้ายธอมอะ
คนนี้อายุยี่สิบสี่ปีนะคะมาสอบสวน
เขาบอกว่าเขาเป็นหลานของฝ่ายชายที่เป็นแฟนผู้ตาย
น้าเขาชื่อประมวลแท่นทองอายุสี่สิบเจ็ดปีผู้ตายอายุยี่สิบเอ็ด
น้าชื่อประมวลอายุสี่สิบเจ็ดนะคะ
เขาบอกเขาเป็นหลานน้าบังคับให้ไปรับผู้ตายที่บ้าน
น้าขี้หึงมากเคยถึงขั้นบังคับให้เขาสะกดรอยตามผู้ตายด้วย
ถ้าไม่ทำก็จะถูกน้าด่าถูกขู่ฆ่าเลยต้องยอมทำตามค่ะ
บังคับครับ บังคับให้ไปรับน้องครับ บังคับให้ไป
เราได้คุยกับพี่สาวของนายประมวลด้วยนะคะ
ก็บอกว่าน้องชายเป็นคนก้าวร้าวไม่เอาใคร
ที่ผ่านมาเคยมีเมียมาสามคนแล้ว

ระแวงกลัวว่าฝ่ายหญิงจะไปนอกใจไปมีคนอื่น ถ้าน้องชาย
ร้ายผู้หญิงจนตายจริงก็อยากให้กฎหมายช่วยจัดการ
เพราะว่าส่วนตัวสงสารคนตายมากเพราะอายุ
จะยี่สิบเอ็ดอายุยังน้อยอยู่เลยอะค่ะ ก็ตีกันทุกเมียแหละ ได้คนไหนก็ตีคนนั้น ก็เลิกไป เรื่องหึงหวง จ้ะ จ้ะมีแต่เรื่องหึงหวงเรื่องเงินไม่มีหรอก
คุณย่าทองวัยเจ็ดสิบสองปีย่าของผู้ตายก็โอ้โหเสียใจมากนะยังบอก
ไหนบอกย่าว่ารักหลานย่าไง
ไหนบอกย่าว่าอยากแต่งงานกับหลานย่าไง

คนไหนว่ารักกันจริง
ยายก็สบายใจ เสียใจ
เป็นผัวเป็นเมียกันยายก็ยอมรับเลย
ยายก็ไม่เรียกร้องอะไรเขาไม่รักกันแต่ก็ทำมาหากิน
แต่มันทำก็ให้มันไปขอโทษ
ขอประมาศพ จะให้อภัยประมวลไหมนี่ แต่ยายก็ให้อภัยแต่ยายไม่เคยโกรธเขา
ช่วงบ่ายค่ะตำรวจตามจับนายประมวลได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอสตึกนะคะ
นายประมวลยอมรับสารภาพทุกอย่าง
บอกว่าทำร้ายผู้ตายจริงโดยใช้มือทุบตีหลายครั้งจนแน่นิ่งไป
จากนั้นก็เลยถอดเสื้อผู้ตายเพื่อจะช่วยปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล

เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้ตั้งใจทำผู้ตายให้ตาย
แต่แฟนสาวพยายามกลืนยาบางอย่างลงไป
ทีนี้ตำรวจก็ถามด้วยว่าอ้าวแล้วอุปกรณ์เสพยาที่เจอในห้องพักนั่นน่ะของใคร
เขาบอกของแฟนผมของผู้ตายไม่ใช่ของผมผมไม่เกี่ยว

ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่กินกับผู้ตายฉันสามีภรรยารักผู้ตายมาก
อันนี้คำกล่าวอ้างของเขานะเพราะผู้ตายพูดอะไรไม่ได้แล้ว
รักเขามากแต่เขานอกใจผมหลายครั้งเสียใจถึงขั้นผมคิดจะฆ่าตัวตาย
นี่ผมก็รอดูข่าวแฟนผมอยู่นะ ว่ารอดหรือว่าตาย
ถ้าเกิดข่าวออกมาว่าแฟนผมตาย ผมกะจะไปฆ่าตัวตายตามอยู่แล้ว เชียว ตำรวจมาจับผมซะ ก่อน ผมได้เรียกมาครับ แล้ว ก็เป็นอย่างนี้ผมก็ออกมา เรื่อยแหละครับเพราะว่า ผมเจอ เห็นว่าทำร้ายกันตอนเช้าพี่ ไม่มีครับผมใช้มืออย่างเดียว
เลยครับ ก็เท่าที่นะครับ ใช่ครับผม ตีหมองใด ว่าเข้าซอยผายปอดพยายามซอยน้อง อืมอันนั้นคือเจตนาดีพยายามสีซอยชีวิตน้อง อืมแสดงว่าไม่ได้อยากให้เขาตาย ใช่ครับ ผมก็ไม่ได้
คิดว่าจะอยู่นะครับถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ไม่ไปเอาผมก่อนครับเพราะผมโทรบอกทางนู้นแล้วว่า
จะทะเลาะไม่ทะเลาะก็ช่างอะกับกูผมกลับมาเนี่ยผมไม่อยู่อยู่แล้ว
ผมตัดใจแล้วเพราะเขาไปกับผู้ชายเป็นสิบแล้วครับ
เข้าใจไหมฮะ ผมก็เลยออกมาแล้วจะไม่มีครั้งต่อไปที่ผมจะกลับไปหาเขาอีก
ยังไงก็จะไม่กลับไปบอกว่าผู้ตายนอกใจ
เราไม่มีโอกาสถามเขาแล้วเขาตายแล้วคุณฆ่าเขาไปแล้วอะนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าไอ้อุปกรณ์เสพยงเสพยาที่เจอในห้องของคนตายใช่ไหมคะ

ประมวลคนนี้มีอาชีพค้าขายและเป็นในหน้าขายรถมือสองนะคะ
ชาวบ้านจะเรียกเขาว่าเสียมวลค่ะ
ประมวลเคยถูกจับคดีครอบครองและจำหน่ายยาเสพติดหลายครั้ง

ล่าสุดก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
นี่เพิ่งถูกออกหมายจับในท้องที่จังหวัดร้อยเอ็ด
และอยู่ระหว่างหนีหมายจับด้วยค่ะ
ประมวลคนนี้บอกว่าอุปกรณ์เสพยาในห้องไม่ใช่ของเขา

เป็นสิทธิ์ของประมวลที่จะให้การยังไงก็ได้
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย